คุณผู้ชมคะล่าสุดวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวและย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งว่า
ว่าเสียแป้งจะขอมอบตัวจริง
แต่ไม่ได้ประสานมายังพบตรโดยตรงนะคะ

ยังไงนี่นะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลังจากเดินทางไปร่วมภารกิจ
ของตำรวจภูทรภาคห้าที่เชียงใหม่
คือท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่าอย่าถามเลยว่าตำรวจทำอะไรอยู่
อย่าถามเพราะตำรวจก็ทำตามหน้าที่
ติดตามคนร้ายที่หลบหนี อย่าถามว่าทำไมยังจับไม่ได้สักที
เพราะตำรวจปฏิบัติงานตามหน้าที่นะ ตำรวจไม่ใช่จำเลยสังคมนะ
ถ้าตำรวจยังจับไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นอันตรายกับประชาชน
ดังนั้นอย่าเอาประชาชนชีวิตคนมาเปรียบเป็นเงิน
ว่าตำรวจใช้งบไปเท่าไหร่ยังไงแล้วทำไมยังจับไม่ได้สักทีประมาณนี้
แล้วเสียแป้งเนี่ยที่หนีเนี่ยเป็นคนร้ายหนีไปในคดีอุกชะกันนะ
ถ้าจะมาถามว่าตำรวจจะทำยังไงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ให้อธิบายให้ชัด
มันเป็นไปไม่ได้หรอกตำรวจไม่สามารถเปิดเผยวิธีการได้ทั้งหมด
ถ้าเปิดเผยไปเสียแป้งก็รู้ด้วยสิ
เสียแป้งน่าจะยังคงหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
และตำรวจรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่
ซึ่งก็ยืนยันว่าไอ้ที่มีข่าวว่าเสียแป้งประสานผ่านญาติ
ขอเข้ามอบตัวอันนี้เรื่องจริงประสานผ่านน้องคนนึง
ไม่ได้ประสานมาทางพบตรโดยตรง
ซึ่งก็ย้ำไปว่าไม่ได้มีนโยบายเรื่องการวิสามันอะไรอยู่แล้ว
ถ้าอยากจะมอบตัวก็ต้องมอบตัวแบบไม่มีเงื่อนไข
เพราะว่าเสียแป้งเป็นคนร้ายหลบหนีจะมาเจรจาต่อรองเงื่อนไขมันไม่ได้
ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย
ว่าถ้าตำรวจติดตามไล่ล่าแล้วเกิดยิงปะทะต่อสู้กันเนี่ย
ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่แต่ขอยืนยันว่าณเวลานี้ตำรวจไม่อยากบุ่มบาม
เพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย ผมกำลังทำหน้าที่ของผมเพื่อจะตามจับคนร้ายที่ หน้าที่ของพี่คือเอาแป้งจับกลุ่มให้ได้ แต่ระหว่างตรงเนี้ยอย่า
พี่กำลังทำอะไรอยู่มั่นใจไม่มั่นใจอยู่ไม่อยู่ขอแล้วอย่าถามอันนี้พี่รู้ว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่แล้วก็นะนะน้องที่มามาบอกพี่ว่าเขาขอเงื่อนไขอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พี่บอกเงื่อนไขได้ยังไงคุณเป็นคนร้ายมาเงื่อนไขกับพี่พี่เป็นเจ้าหน้าที่เราบังคับใช้กฎหมาย
คุณไม่ต้องมามีเงื่อนไขมอบตัวเท่านั้นพี่ขอมอบตัวเท่านั้น
ความปลอดภัยพี่ไม่มีวิสามพี่ก็พูดตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไม่มีนโยบายวิสามันฆาตกรรม
คือผบตรย้ำจริงๆนะคะว่าคือพร้อมรับการมอบตัวของเสียแป้งนะ
ขอให้ญาติติดต่อมาแล้วบอกสถานที่มาเลย
นัดกันตรงไหนยังไงการันตีความปลอดภัย
ถ้ามอบตัวแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีการวิสามันแน่นอน
นี่ผบตรย้ำแบบนี้นะคะ แล้วฝากถึงเสียแป้งด้วยค่ะ ครับ
ว่ามอบตัวเถอะจะหนีไปทั้งชีวิตเลยหรือยังไง
ส่วนการตามตัวเสียแป้งเนี่ยค่ะ
อย่างที่หลายคนสงสัยว่าจะตามไปเรื่อยแล้วจะสิ้นสุดเมื่อไหร่
ถ้าไม่เจอแล้วจะยังไงจะตามไปเรื่อยแบบนี้น่ะเหรอ
พบตรบอกว่าคือถ้ามันยังพิสูจน์ไม่ได้คุณผู้ชม
ถ้ามันยังไม่ชัดว่าเสียแป้งหนีไปแล้ว เสียแป้งไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้ว
หลักฐานอะไรก็ได้ที่มันเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่นามประธรรม
ถ้ามีหลักฐานแบบนั้นเนี่ยถอนกำลังแน่นอนนะคะ
ก็อยากจะให้สังคมเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
อย่ากดดันเจ้าหน้าที่อะค่ะ ครับ นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ภารกิจในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
ยังคงดำเนินอยู่นะฮะถ้านับวันตั้งแต่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย
สามสิบสองวัน ค่ะ ถ้าปิดป่าเขาบรรทัศน์หาเนี่ยสิบหกวัน
คือเจ้าหน้าที่ก็โอ้โหเหนื่อยอะนะนักข่าวตามไปทำข่าวก็
ป่วยเลย นี่ไกด์เข้าโรงพยาบาลซะแล้วนะแต่ว่าเจ้าหน้าที่